ต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะมีแรงฮึดแน่นอน
เห็นภาพแล้วแบบโอ้โห
เพลงอื่นไม่ได้เลยนอกจากเพลงนี้อย่างที่พี่แจ๊คบอกโอ้นี่มันบักแตงโม
โอ้โห บักสมโอ คือโอ้ยนี่มันบักมะพร้าวน้ำหอมของจริงนะคะ

ตัวแม่มาเองแล้วนะคะแม้ว่าอุณหภูมิเมืองไทยตอนนี้สี่สิบองศา
ซอฟต์ไปเลยนะจ๊ะเจอความฮอตเวอร์วังของคุณใหม่สุคลธวา
ไม่ต้องไปนั่งรอขึ้นแผงหนังสือเหมือนสมัยก่อนนะจ๊ะสมัยนี้
อันนี้คือภาพนี้นะคะเราไม่ได้ขยายภาพมา
อันนี้เธอถ่ายมาแบบนี้เราก็เอาภาพมาให้คุณผู้ชมดูแบบนี้
คืนกำไรให้แฟนคลับสุดนะฮะแถมงานนี้ไม่ต้องเป็นกังวลว่า
แฟนเขาจะโกรธหรือเปล่าเพราะว่าช่างภาพที่ถ่ายคือแฟนเขาเองนะคะ
ดีเจต้นนั่นเองกำลังจะลั่นระคังวิวากันอยู่แล้ว
ไม่ห่วงแฟนเลยนะจ๊ะงานนี้ค่ะบอกเลยว่ากดรัว
และพี่ใหม่บอกว่าตอนนี้อายุ สามสิบเจ็ด แล้วนะคะ คุณขายยังแซ่บได้ขนาดนี้
ภาพที่เห็นของจริงหุ่นจริงบ้านไม่เบี้ยวซูมได้โนรีทัศน์ค่ะ

บอกเลยว่าอีกคนนึงดิฉันต้องบอกนะคะท่องนโมพุทธโธสังโคท่องไปเลย
สามสี่รอบเพราะว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อีกคนนึง
ก็คือคุณเอมมี่นั่นเองนะครับพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกไม่น่าจะผิดเหมือนกัน
นอกจากคดีความเงินนะฮะที่มีการโกงแชร์โกงอะไรกันเนี่ย
ว่ากันไปสามสิบล้านเนาะน้ำตาตกกันอยู่นะฮะยังไม่จบไม่สิ้น
ที่เธอขยันไปอัพมานี่ฮะทำพิษ
เขาใจกว้างนะฮะเออถึงขนาดเมาส์แรงว่าเอมมี่นมเน่านะฮะ
เธอโพสต์ว่าเธอมีอาการแสบร้อนมาจากข้างใน
หรือจะต้องถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องเอาออกค่ะ
ฟังคำชี้แจงหน่อยซิตกลงเน่าไม่เน่าพี่

ตอนนี้เอมมี่กำลังดีลกับทางโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยให้มากที่สุด เพราะว่าการทำหน้าอกของ
นี่เนี่ยมันเป็นการทำหน้าอกครั้งที่สี่แล้วเพราะฉะนั้นการ
เอาเข้าเอาออกหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันอาจจะมีเอฟเฟกต์กับตัวเองนะคะ ก็วันนี้ยอมรับค่ะว่าเรื่องทั้งหมดที่
ดหรือที่โพสต์ไปเป็นเรื่องจริงนะคะก็วันที่เอมมี่จะขึ้น
หรือมีอะไรอัปเดตเอมมี่บอกทุกๆคนแน่นอนค่ะ

ทำแต่ละครั้งก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อย
ถ้าเกินเจ็ดร้อยเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะพี่เอมมี่
ใช่นะคะเขาบอกว่ามันปวดแสบปวดร้อนจากข้างในนะคะ